มพูประดับด้วยคริสตัลของ Swarovski ขนาด ยี่สิบสี่ กะรัต เป็นขวดบรรจุ Rejuvenating Oil น้ำมันใส่ผมสำหรับคนผมแห้ง หรือจะเป็น Russian Amber ครีมบำรุงหนังศีรษะที่มี
ช่างทำผมจากฮอลลีวูดชาวอเมริกัน
หันมาลงทุนทำธุรกิจผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผม

จนกลายมาเป็นแบรนด์ที่เหล่าดาราฮอลลีวูดชื่นชอบค่ะ
ส่วนแชมพูกลิ่นเปเปอร์มินท์ผสมอวโวคาโด่
แต่ระหว่างทางกับเทคโนโลยี
เป็นกลิ่นที่คุณฟิลิปบอกว่า

เพราะให้ความรู้สึกสดชื่นใกล้ชิดธรรมชาติ
ฟิลิปบีได้เข้ามาขยายไปเมื่อตอนนี้
แชมพูกลิ่นเปปเปอร์มินต์ผสมอะโวคาโด
ถุดิบจากธรรมชาติของแท้ไม่มีสารเคมีเจือปน
เป็นกลิ่นที่คุณฟิลิปบอกว่าคนไทยน่าจะชื่นชอบค่ะ
เพราะให้ความรู้สึกสดชื่นใกล้ชิดธรรมชาติ
ฟิลิปบีได้เข้ามาขยายธุรกิจเปิดสาขาในประเทศไทย
เช่นที่ห้างสรรพสินค้าเอ็มโพเรียม เอ็มควอเทีย และสยามพารากอน
โดยในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน

ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ด โมงจนถึงบ่ายโมงค่ะ